ดูกันต่อข่าวนี้ขอร้องเพลงนะคะ

นางเอกน้องใหม่ที่มาแรงอยู่ตอนนี้เลยค่ะ
หลายคนจะคุ้นหน้าคุ้นตาตั้งแต่สมัยเขาเล่นอีมิงร่างทรงใช่ไหมคะ

ตอนนี้น้องดังมากคุณผู้ชมนะคะ

พี่กว่าจะมีวันนี้ได้หนูสู้มากเลยค่ะ คือน้องกับแม่
คือไม่มีเงินนะพูดตรง โนจ้าคุณแม่เป็นหมอดู คือช่วงแรกที่ตะเวน casting เนี่ยคือบางวันไม่มีเงินเลยนะ เขาดูเป็นลูกคุณหนู luxury
แล้วคุณแม่ต้องเจียดเอาเงินตัวเองซื้อข้าวให้ลูก
แบบนี้เลยนะคะพอพูดเขาไปออกรายการอะ

คือเจ็ดปีที่ผ่านมาเธอไม่เคยลืมคุณแม่เลยนะคะ
กราบเท้าแม่ทุกวันถึงได้แบบเจริญแบบนี้ค่ะ
ส่วนเรื่องละครตอนนี้นะคะยาดาเต็มที่มาก

ยาด้ายาดานะคะเป็นสายมู

ก่อนละครออนก็เปิดไพ่ดูดวงเลยนะ
ว่าละครจะดังไหมจะปังไหมล่ะภัยบอกได้ด้วยบอกว่า
เป็นนางเอกที่สู้คนค่ะเป็นนางเอกที่ถ้าเกิดเขาแรงมาเราแรงกลับ
ทำงานกับพี่พลง่ายมากค่ะเพราะพี่พลเขาก็แบบนะตั้งใจทำงานอยู่แล้ว

ฟังค่ะที่สำคัญละครเรื่องเดียวกันไปดูพระเอกดีกว่า

ฉันอยากจะไม่สบายให้คุณหมอภาคดูแลคุณพล
หลายคนเชียร์ว่าพลกับยดาจีบกัน
เอากระแสคู่ ได้ไหมอะ แต่ก็ได้อยู่นะคู่เนี้ย

ครั้งนี้เป็นการตอบที่แบบอึกอักอึกอัก
มันยังไงนะเอ๊ะหรือว่าเขาจะจีบกันหรือเขาไม่บอกเรานะคะ
ไปฟังคำตอบจากพลนวัฒน์พระเอกที่หล่อมาก
Love scene จากอะไรใดๆ หลายคนก็เชียร์ให้เป็นแฟนน้องยดานะ
君の虜になってしまえばきっとこの มีโอกาสไหมนะฮะก็ เอ่อเรียกได้ว่า ก็คือเราก็ร่วมงานกัน
คือถ้าจะพูดต่อไปอย่างนี้จะเหมือนว่าตอบแบบดาราอีกป่ะ
ก็คือแบบว่าอยู่อยู่ขึ้นกับอนาคตอะไรอย่างเงี้ยอืมมันก็
มันเป็นอาจจะดูเหมือนเป็น pattern การการตอบนะ
แต่จริงแล้วมันก็อยากจะตอบแบบนี้จริงก็สนิทกับคุณแม่เขา
แล้วก็ผู้จัดการผมก็สนิทกับคุณแม่เขาด้วย
ดูกันไปอะไรอย่างนี้แต่แต่ตอนนี้ก็คือแบบเป็นพี่น้องกัน
มันมีคำว่าดูกันไปมันมีคำที่บอกว่าต้องใช้เวลา
ใช่มีคำบอกว่าถ้าตอบแบบดาราก็แบบว่ามันจะเป็นอีกแบบนึงอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าเขาไม่คบเขาก็ต้องบอกเลย

คืออย่างนี้เวลาเขาออกงานด้วยกันคือมันจะมีช็อตแบบเผลอ
มือนคนแบบว่าแบบรูปหัวอย่างนี้
สามแซ่บคือมันคือมีความเอ็นดูเกิดขึ้น
ผมให้ ใช่แล้วด้วยความ
ต้องเอ็นดูขนาดไหนต้องจัดระเบียบผมให้อะ
แล้วมันไม่ใช่แค่ออกรายการเวลาเขาไปสัมภาษณ์คู่กัน
บางทีแบบนางเอกเผลอพระเอกเขาก็แบบว่าแอบจับอะไรอย่างนี้
มันแบบเออเราก็จิ้นแล้วพลก็คือหล่อ